เคยไปเที่ยวสะพานมอนที่สังขระบุรีกันไหมคะ

ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นจุดไฮไลท์เลยนะ
อีกอย่างหนึ่งนะเวลาไปถึงนะพี่เบิร์ต
จะต้องแบบไปถ่ายรูปกับเด็กเทิร์นหม้อ
ไปทำกิจกรรมบนสะพานแบบนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้พอมีคำสั่งออกมาว่า
ห่วงในเรื่องของสวัสดิภาพแล้วก็ความปลอดภัยของเด็ก
ห้ามเด็กมาทำกิจกรรมแบบนี้แล้ว
เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งเป็นวันแรกเลยนะ
ที่เริ่มคำสั่งแต่ทีนี้หลังจากมีคำสั่งวันหนึ่ง
ทางอำเภอเนี่ยให้ทบทวนเรื่องนี้ใหม่แล้วนะคะคุณผู้ชม อืม

บรรยากาศนักข่าวเราไปทำข่าวบอกว่าอุ๊ยมันเงียบเหงา

ไม่มายืนทำกิจกรรมมาปะแป้งมาเทินหม้อ
เป็นมะคุเทศน้อยหรือว่ามาถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวแล้ว
เพราะว่าคณะอนุกรรมการจัดระเบียบบริเวณสะพาน

ห้ามเด็กไม่ให้ทำกิจกรรมนี้
เพราะอะไรเพราะเป็นห่วงในเรื่องของสวัสดิภาพแล้วก็ความปลอดภัยของเด็ก
ทีนี้เราไปคุยกับนายอำเภอสังคลาบุรีค่ะ
นายสุธิพรศิวะเวทพิกุล
ก็มาที่สะพานมอนเนี่ยนะคะนี่นายอำเภอมาถึง

มันก็มีเสียงสะท้อนแหละทั้งแง่บวกแง่ลบ

แม้ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเด็กเขามาหาเงินมาหาตังค์ใช่ไหม

แต่จริงมันควรจะแก้ปัญหาแบบค่อยเป็นค่อยไปไหม

แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะชี้แจง
ที่ไอ้ไปพูดพูดกันว่าเฮ้ยมันมีมาเฟียอยู่บนสะพาน
เรื่องนี้นายอำเภอบอกว่าจากการตรวจสอบนะ
ไม่ได้มีเรื่องมาเฟียอย่างที่พูดกัน ครับ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยนายอำเภอก็เลยบอกว่า
ก็เลยยังไม่ห้ามเด็กที่มาทำกิจกรรมบนสะพานนะ
แต่จะมีการกำหนดอายุแล้วก็ช่วงเวลา
ว่าอายุเท่าไหร่ให้มาทำกิจกรรมได้
เล่นดนตรีทาแป้งเทินหม้อแบบนี้
ตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้า

เออกลับมาเอามาทำกิจกรรมใหม่
หลังเลิกเรียนนะลูกแล้วก็ให้ทำกิจกรรมถึงสักประมาณทุ่มนึง

เพื่อความปลอดภัยนี่แหละเป็นสีสัน
น้ำแข็งเคยมีโอกาสไปสะพานมอนตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดแล้วนะ

สิ่งหนึ่งที่น้องเขาจะโดดเด่นมากเลย
คือเขาเป็นไกด์ได้เขาจะแบบ กล้าสื่อสารอ๋อ
บางคนเก่งภาษานะไทยก็ได้อังกฤษก็ได้

ก็พอมีการปรับเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องอายุแล้ว

ความมีสีสันบนสะพานมอนอยู่นะคะครับ